การแข่งนอกสถานที่วันนี้ไม่เหมือนที่มาเก๊าเลยนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วสไตล์ตะวันตก
ใช่ใช่ ใช่แต่ที่นี่น่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะอืม ใช่ที่จริงที่นี่มีเอกลักษณ์แบบ ดั้งเดิมอยู่ แล้ว
ตั้งแต่สภาพแวดล้อมสถานที่รวมถึงการทำอาหารและวัตถุดิบ
มีเอกลักษณ์ของบ้านดินอยู่เลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง
เป็นการทดสอบสตาร์เชฟของเราว่าจะใช้เครื่องครัวใช้วัตถุดิบยังไง
ทำ ยังไงถึงจะปรุงอาหารแบบท้อง ถิ่นได้ แล้วล่ะอืมถูกต้อง
พวกเราทีมน้ำเงินก็แบ่งงานกันค่ะ จางเลี่ยงทำซุปไก่กับเป็ดต้มน้ำปลา
ฉันเองรับผิดชอบทำผัดผักนะคะ แล้วก็อายะทำหน่อไม้
แล้วพอเสร็จแล้ว ฉันกับอายะก็จะมาช่วยกันทำกุนเชียงค่ะ
ทีมของเรากำลังเริ่มเตรียมงานค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังเอ่อ
รอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเพื่อเคี่ยวในน้ำนะคะ
เมื่อเคี่ยวเสร็จแล้วพี่พี่ไปชิงก็จะผัดเกลือ
ผัดเสร็จแล้วก็จะได้เมนูไก่อบเกลือมาก่อนนะคะ แล้วที่เหลือเราก็จะเริ่มทำอย่างอื่น
ส่วนเอ่อเจ้หวังหลินก็จะทำแป้งสมุนไพร แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรีบทำเมนูที่เหลือนะคะ
พี่ไปชิงไม่ต้องรีบคั่วเกลือก็ได้นะคะ รอให้ฉันตุ๋นไก่ก่อนแล้วพี่ค่อยเริ่มทำนะ
ฉันเห็นจางเลี่ยงทำอาหารแล้วความเรียบร้อยของเขาเนี่ย
ฉันนับถือเขามากเลยล่ะค่ะ เขาทำได้คล่องแคล่วมาก
ผมคิดว่า ไม่ว่าหัวหน้าทีมจะเป็นใคร แค่มีจางเลี่ยง เปอร์เซ็นต์ชนะก็มาแล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดแล้วเขินจัง
ฉันมีความเชื่อมั่นในทีมตัวเองค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามจางเลี่ยงสิ เขากูรู
เสร็จแล้วฉันเสร็จแล้ว เอาถ้าหากเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ไว้ตู้เย็นเลย
ต้มน้ำด้วย ต้มน้ำ ต้มตอนนี้เลยเหรอ หรือว่ารออีกแป๊บนึง ใช่
ต้องรอ ก่อนนะ ใส่เพื่อความสดไง อะ ต้องใส่ตู้เย็นไหม เพื่อความสดเหรออะ
ว่าหัวหน้าทีมหยางกงหรูฝากความหวังไว้ที่ผม หวังว่าผมจะช่วยพาทีมน้ำเงินของเธอชนะไปด้วย
ฉันเลือกจางเลี่ยงมาเขาเป็นของล้ำค่ามากขาดเขาไม่ได้เลย ใช่ค่ะ
ฉันกับอายะเป็นลูกมือที่ดีของเขา คิดว่าชนะทีมสีแดงได้แน่
ทีมน้ำเงินต้องชนะ น้ำเงินต้องชนะ
เย่ พี่ตุนกล่าวไว้ อื้อหือเสียงแสบแก้วหูมาถึงนี่เลย พูดแต่ปากไม่มีประโยชน์หรอก
รู้ไหมน้ำเงิน ครับ ซีไปชิง

ฉันจะไปทำอันนั้นมันง่าย หน่อยอะ เออก็จริงอะนะ มันใช้แรงเยอะมากเลย
นวดแป้งเป็นงานที่เหนื่อย งานหยาบผมต้องเป็นคนทำ
เหมือนที่จางเลี่ยงพูดเลย ผมน่ะกรรมกรตัวจริง
ฉันอยากให้ผู้ชายมาช่วยทำงานพวกนี้ สบายมาก
ทิ้งหมดเลยเปลี่ยนใหม่ พอเห็นพี่ไปชิงทำงานหนักหลายอย่าง โอเค
ตอนนั้นฉันคิดว่าหยางกงหรูก็จิตใจดีอยู่นะ
อย่างน้อยก็เหลือผู้ชายไว้ให้ทีมเรา

แล้วก็ผู้หญิงอ่อนแอสามคนจะต้องเหนื่อยแน่นอนเลยค่ะ

มั่นใจว่าจะชนะทีมแดงได้ไหมเนี่ยฮะ
มั่นใจประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ

เรามั่นใจเต็มร้อยว่าจะชนะคุณ
สิบ นี่เป็นจุดอ่อนของคุณนะ รู้หรือเปล่าจางเลี่ยง เป็นไง
พวกเราแค่ถ่อมตนไงทำเป็นมารยาทเนี่ยรู้หรือเปล่า

เสียไปชิง ไม่ได้เข้าทีมน้ำเงินเสียดายหรือเปล่า? ครับ
ที่จริงผมพูดแบบนั้นเพื่อสับขาหลอกพวกเขา
ที่จริงแล้วนะผมอยากเข้าทีมสีแดงต่างหากล่ะสับขาหลอกเหรอ
ใช่ แต่ทีมน้ำเงินมีจางเลี่ยงนะ

จางเลี่ยงเป็นใคร ฉันไม่รู้จักจาง เลี่ยง เลย เป้าหมายผมคือ กำจัดจางเลี่ยง
ตอนนั้นในใจฉันคิดว่าจางเลี่ยงคือคู่แข่งที่มีฝีมือ
เป็นการทำศึกที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราอย่างแน่นอนเลย
ตายแล้วทำไมมีคนทีมสีแดงวิ่งมาแถวนี้ได้ล่ะเนี่ย
เออจริงด้วยทำไมถึงวิ่งมาแถวนี้กันน่ะ
เพราะว่ามีน้ำไม่พอใช้นะสิ เพราะเขาใช้กันอยู่
ฉันก็เลยต้องวิ่งมาใช้ตรงนี้ไงล่ะ
แหมก็ไม่ได้พูดว่าขอยืมนี่น่ะใครจะไปรู้ เล่า เอ๊ะ

ล้างเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อล่ะ
แช่น้ำแช่น้ำปล่อยให้ตากลมไม่ได้

หัวหน้าทีมเราร้องเพลงแล้ว

กาฉันด้วยแหละจะบอกให้
หัวหน้าเป็นลุงของฉันหรือเปล่า

โอ้พระเจ้า

ผมจะบอกคุณว่าหน่อไม้ต้องใช้อุณหภูมิต่ำ
ใช้ฟังก์ชันแช่เย็น สิบเก้า ทำน้ำแข็ง
และนำหน่อไม้มาแช่ในน้ำแข็ง
มันจะกรอบขึ้นอร่อยขึ้น

ให้ตายแต่ฉันไม่เคยทำหม้อใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย

ยากเกินไปเครื่องปรุงมันเยอะมาก
มันเยอะกว่าที่ฉันเคยทำมาค่ะ
น้ำซุปมันรสชาติเป็นยัง ไงใช้ได้หรืชิมน้ำซุป
ใช่ไหมได้เลยลองชิมซุปดูนะค่ะ
มันจืดจืด จืดมากเลย จืดเหรอคะ

ฉันใส่ซูจือเชียนลงไปขวดหนึ่งแล้วนะ เหรอ
เขาโกหกแน่นอนเพราะเธอเติมลงไป

ฉันเข้าใจนะคะว่ารสชาติของคนฝูเจี้ยน

เพราะคุณเข้าใจวัฒนธรรมการกินของที่นี่เป็นพิเศษ

เราจะทำรสจัดไม่ได้ เบาๆหน่อยได้ไหม

โดยเฉพาะซุปไม่ชอบใส่เกลือใส่
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมาชิมแป้งนึ่งแบบดิบๆของฉัน อืม

ก็ได้ ไปแล้ว ใจเย็นๆ ไปเร่งเขา

สมุนไพรพวกนี้มันอร่อยมากก็จริง

หยางกงหรูเป็นไง บ้าง สวัสดี ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อ่าเป็นไงคุณแบ่ง งานกันยังไงบ้าง ล่ะ เอ
คราวเนี้ย ซุปไก่กับเป็ดต้มน้ำปลาน่ะจางเลี่ยงรับผิดชอบ ส่วนอายะทำหน่อไม้แล้วก็กุนเชียงด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้คุณกำลังเตรียมอะไรอยู่เหรอ ผัดผักรวมมิตรค่ะ
ทำไมคุณให้งานที่ยุ่งยากกับลูกทีมหมดล่ะฮะ เพราะอะไร
ก็พวกเขาทำเก่งกว่าฉันอ่ะเออเขาทำอาหารเก่งกว่าคุณเหรอใช่ค่ะ
หยางกงหรูแบ่งงานแบบ นี้ไม่กลัวว่าจาง เลี่ยงจะแย่งตำแหน่ง หัวหน้าจากคุณไปเหรออืม ถูก แล้ว
ฉันรู้สึกว่าจางเลี่ยงกลายเป็นหัวหน้าทีมแล้ว นะเนี่ย โอ้ไม่ไม่ไม่ไม่ผมไม่ใช่หัวหน้าทีม
อย่าขุดหลุมให้ผมเลย ฉันยังเป็นหัวหน้าทีมอยู่
ฮะ
ทอดปลาต้องใช้อะไรห่อหางปลาแล้วจับไว้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ต้องใส่ลงไปทั้งตัวเลยนะ
ใช่ ทอดเลย ใช่ ระวังน้ำมันแตกด้วยนะ

กระทะเราเล็กแต่ว่าปลาตัวใหญ่ มาก เลยผิดที่กระทะ

มันตะกุกตะกักไม่มีความราบรื่นเลย

สงสัยจะต้องหั่นครึ่งซะแล้วนะเนี่ย

มีคนฉลาดอยู่ในทีมก็อย่างเงี้ย ทอดปลาเสร็จหรือยังพี่ไปชิง
ส่วนหัวสุกและรอแป๊บหนึ่ง

ทอดปลาแล้วเย่อีเชียนมาเช็คดู
ถ้าพบว่ามีหัวปลาที่ยังทอดไม่สุกดี

ฉันว่าฉันจะทอดปลาต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ

หั่นให้ดูดีหน่อยสิฉันฉันกลัวหั่นไม่ดี
เย่อีเชียนมีความสามารถในการเป็นหัวหน้าทีม
เทียบกับหัวหน้าทีมที่ก้มหน้าก้มตาทำงาน

ที่ผมพูดไม่ได้แบ่งแยกสีใดสีหนึ่ง

ผมพูดลอยๆ อย่าคิดมาก

จางเลี่ยงกำลังหั่นหมูอยู่นะคะ

แล้วฉันก็มาทำมันเทศค่ะ
เราควรทำกุนเชียงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตอนนี้ผมเริ่มทำกุนเชียงแล้ว

ยังสับหมูไม่เสร็จเลยจะยัดอะไรอะ
เมื่อกี้อาจารย์ไปหาผีสีน้ำเงินมา
เหตุการณ์เป็นไงวิเคราะห์หน่อยได้ไหมครับ
พวกเขามีเมนูหนึ่งนั่นคือกุนเชียง
พวกเขาน่ะวางแผนว่าจะช่วยกันทั้งสามคน
พวกเขาลงมติกันว่าเมนูนี้มันยุ่งยากมากที่สุดเลยใช่ไหม

และมอบหมายให้ใครทำก็ทำให้ดีไม่ได้ อือหือ
ยัดไส้ มันยากจริงๆเลยอะ
ฉันคิดว่าเขาคงจะพูดเล่นนะคะ
ฉันก็เลยหันไปมอง ไม่จริงมั้ง
คุณทำไม่เป็นแล้วใครจะทำเป็นล่ะเนี่ย
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยอะจริงๆนะเพิ่งเป็นครั้งแรกนะเนี่ย

ใช่ เธอต้องช่วยจางเลี่ยงนะ ฉันจะทำเมนูนี้เอง

ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อเปิดปากไส้แบบนี้
ตรงนี้ เออโอ้ใช่ใช่ใช่

ปกติเวลาเห็นกุนเชียงก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอยู่แล้ว
พวกเราคาดเดาผิดพลาดไปเล็กน้อยค่ะ
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ที่แท้กุนเชียงมันยุ่งยากขนาดเนี้ย
ใครจะทำกุนเชียงเองกันนะเนี่ย
ยัดกุนเชียงเอง ผมคิดว่าเป็นเมนูอาหารที่ค่อนข้างยาก

ไม่เคยยัดกุนเชียงมาก่อนนะครับ ถ้าตอน อืม ใช่
ที่ยัดอากาศในไส้เยอะเกินไป ไม่ได้รีดออกมาแล้วก็ ต้องระ
มันก็จะมีช่องอยู่ ข้างใน ใช่ ถ้าผม มันแตกได้ ง่าย ใช่ใช่ใช่
จะชนะก็เพราะมันหรือแพ้ก็เพราะมันนี่แหละ
แย่แล้ว ทำไมมันเปิดอีกแล้วอะ
ตายละอาจจะแพ้เพราะกุนเชียง เอ้ย
อย่าพูดอย่าพูด ยังไม่ถึงตอนสุดท้ายซะหน่อย ยังไม่ได้แพ้เลย

ทั้งสองทีม สามสิบ นาทีสุดท้ายแล้ว
แขกจะมาที่บ้านดินเพื่อชิมอาหารโต๊ะจีนของพวกคุณ แล้วอ่าเอาละ
ผมหวังว่านาทีที่แขกเรือนั่งลง จะมีอาหารสำหรับแขกทาน
กุ้งฝอยทอดกรอบเนี่ยสิ่งที่ยากก็คือ
ต้องทำมันฝรั่งให้เป็นเหมือนถ้วย
ถ้ามันไม่เป็นรูปทรงแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นทรงถ้วยแล้วก็เมนูนั้นมันก็จะดูดูดี
มีระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แบบนั้นมันจะดีกว่า
อยากหว่ามันละกันนะ
ฉันทำเมนูสมุนไพรเสร็จ
ฉันก็เริ่มทำรังนกมันฝรั่ง
ขั้นตอนแรกก็ต้องขึ้นรูปก่อน

ดีมาก ดีมาก
ระวังร้อนนะ รออีกนิดนึงมา
รออีกนิดนึง ฉันตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าแกะออกมามัน
เป็นยังไง และฉันก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วย
รออีกนิดนึงก็ได้นะ ไปหั่นอย่างอื่นก่อนนะ
เฮ้ยโอ้เย้ นี่ไงเห็นไหม

ดีจังเลย ฉันดีใจมากๆ เพราะว่าฉันทำเป็นครั้งแรก

เดี๋ยวจะผัดกุ้งแล้ว โอเค
ไม่มั่นใจเลยอะ กุนเชียงอะทำช้ามากอะเนี่ย ดูสิ ยังไม่เสร็จอะ
ในใจรีบร้อนนิดหน่อยทำไมมันช้าแบบนี้ ช้าขนาดนี้
ผมคิดว่านี่มันเป็นการทดสอบนะครับ

สตาร์เชฟทุกท่าน ห้านาทีสุดท้ายแล้ว

เดี๋ยวพอเราทำพวกนี้เสร็จแล้ว เราทำความสะอาดโต๊ะกันหน่อยนะ

เดี๋ยวเราต้องตักอาหารใส่จานตรงนี้ด้วย

วินาทีสุดท้าย เก้า สิบ แปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่ง

ว้าวยินดีต้อนรับค่า

ถึงแล้ว พี่น้องทุกคน อายุรวมกันนี่

กินบ้าง วันนี้กินกันเถอะเรา จะช้าอยู่ ใหญ่ กิน เออ เออจะช้าอยู่ใหญ่นั่งนั่ง นั่งนั่ง

เอาไป เอาไป อ่างเปา